ช่วงนี้ได้เวลาตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่

ไปดูซิว่ามีอยู่สามราศีที่ดวงโดดเด่นเรื่องของลาบลอย
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เวลาที่เราเนี่ยใกล้ถึงวันแห่งความหวังนะคะ
หมอไก่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงที่จะลุ้นกันตัวโก่งเลยใช่ไหมคะ
ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เงินทอง

หมอไก่จะมาเช็คดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่สามราศี
ดวงมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของโชคลาบเงินทอง
คิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินโดยรวมของชาวราศีธนูค่ะ

เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์มีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะ
รับรองว่ากระเป๋าของชาวราศีธนูไม่แฟบอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนราศีต่อมานะคะที่ดวงดีทั้งในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณอยู่คุณรู้ตัวไหมคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรค่ะหวังในเรื่องของโชคลาภลาบลอยแบบเล็กน้อย
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราจะมาดูดวงในเรื่องของการเงินโดยรวมนะคะ
ก็ถือว่าในช่วงนี้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วเก็บเงินไม่อยู่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะดีขึ้นนะคะก็จะมีรายได้เข้ามามากขึ้นค่ะ
แต่สุดท้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการการเงินของชาวราศีมังกรเองนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณบริหารจัดการดีนะคะมีการเก็บออมที่ดีก็ไม่แน่นะคะวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ขึ้นทำเนียบเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้นะคะ
ส่วนอีกราศีนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กับสองราศีแรกเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นมากที่สุดเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎจะถามหาในเรื่องของรายได้รายรับเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าเป็นแม่ขายทำธุรกิจนะคะก็จะมีโอกาสได้จับเงินนะคะมีโอกาสได้กำไรกำไรมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ในช่วงนี้นะคะก็เหมือนกับแต้มบุญเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะคะชาวราศีกรกฎเองมีโอกาสที่จะได้ลาภจากทั้งลาภจากการทำงานลาภจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนด้วยนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยแบบเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้นะคะก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภให้ปังคูณสองมาฝากกันนะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าสามราศีเมื่อสักครู่นี้อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็สามารถทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะบอกนี้ได้นะคะ
ลับอย่างแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำนะคะ
เช่นในเรื่องของการถวายน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราถวายน้ำค่ะเราควรที่จะถวายบ่อยๆนะคะอย่าให้น้ำพร่องอย่าให้น้ำแห้งนะคะควรที่จะเติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าน้ำที่เราถวายพระเนี่ยถ้าเต็มอยู่ตลอดเวลาก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยจะมีเงินทองโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของการทำบุญบริจาคน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำให้กับวัดก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะ
สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการท่องคาถาเรียกโชคลาภค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่ขยันนะคะจะท่องคาถาเรียกโชคลาภจะท่องทุกวันเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะท่องเฉพาะวันที่คุณเนี่ยจะไปลงทุนหรือว่าไปเสี่ยงดวงก็ได้นะคะ
คาถาที่หมอไก่จะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นคาถามหาลาภนะคะของหลวงพ่อรวยหรือว่าจะเป็นคาถาเรียกโชคลาภของหลวงพ่อคูณก็ได้ค่ะ
ยิ่งท่องบ่อยก็ดีนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกจริงก็อาจจะเป็นการท่องเวลาที่คุณเนี่ยจะไปลงทุนก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะ
สำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะคะถือว่าเป็นเคล็ดลับที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมบ้านเพื่อรับโชคลาภนะคะ
เราควรจะมีการทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอนะคะให้บ้านของเราเนี่ยทั้งสว่างและสะอาดค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นพลังอย่างให้มีโชคลาภเข้ามาในบ้านนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านค่ะเราควรที่จะจัดให้เป็นสัตว์เป็นส่วนอย่ามีของเกะกะลกเลอะเทอะนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยสะอาดสว่างและเป็นระเบียบนะคะก็จะทำให้โชคลาภเนี่ยสามารถไหลเข้าบ้านได้โดยไม่มีอุปสรรคปัญหาค่ะ
สำหรับในวันแห่งความหวังที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ สมใจปรารถนาในเรื่องของโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุนะหมอไก่ ค่ะสาธุด้วยค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันแต่ก็มีวิธีปฏิบัติตามที่หมอไก่บอกต่อให้เราจะไม่ใช่สามราศีที่อ้ำมีดวงเด่นเรื่องลาภลอยไม่เป็นไร
แต่ว่าหมอไก่แนะนำไปแล้วว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง